เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมา
เกือบทุกพื้นที่ในประเทศไทยมีฝนโปรยปลายลงมา

บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบน

ฝนเหล่านี้เกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบ

จะสังเกตว่าเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว

ปัจจัยหลักนั้นก็คือการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
หรือว่าหย่อมฝนในบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามครับ
่อมนี้เองมีการดูดเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวตังเกียร์

ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองตกเป็นวงกว้างละทีเดียว
ฝนเหล่านี้ก็ซึมมาตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณทางตอนบนของภาคอีสาน

นอกจากนี้เองหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั้น
ยังเหนียวนำให้กระแสลมตะวันตกเฉียงใต้
ปกคลุมเมืองไทยของเราด้วยกำลังปานกลางครับ

ปัจจัยที่เหนียวนำความชื้นจากท้องทะเลเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรานั้น

หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้
พัดเข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นั่นก็หมายความว่าจุดหลักต่อจากนี้เป็นต้นไปที่จะมีโอกาสเจอฝนนั้น

ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่อีสานตอนบน

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออก
อกจากนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก

คือพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังเรื่องของฝนที่ตกอย่างหนัก

อาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่นตามมาได้นะครับ
ส่วนเรื่องของคลื่นลมนั้นจากการตรวจสอบ
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
หลังจากที่กระแสลมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนกำลังลง

อาจจะสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ส่วนฝั่งอ่าวไทยนั้นบริเวณใกล้แนวชายฝั่ง

ฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ภัยพิบัตรอื่นก็จะเริ่มก่อตัวขึ้นนะครับ

รวมไปถึงดินโครนถล่มแน่นอน
ภัยเหล่านี้เองนำมาสู่การเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ซึ่งจะเพิ่มขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไป

สถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากท้องถนน
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมมาจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ก็พบว่ามีผู้บาดเจ็บจากการใช้เส้นทางบนถนน
มากถึง สองแสนเก้าหมื่นหกร้อยห้าสิบเจ็ด คน
ในจำนวนนี้เสียชีวิต สี่พันสี่ร้อยสามสิบหก คนนะครับ

เนื่องจากเมืองของเราเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ
น้ำฝนที่ตกลงมาก็ทำให้ถนนลื่น
ส่งผลให้การหยุดรถยาวกว่าปกตินะครับ

ที่สำคัญครับทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลง
โดยเฉพาะช่วงฝนตกใหม่ๆถนนจะลื่นกว่าปกติ
ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยควรที่จะเว้นระยะห่าง

รวมไปถึงสังเกตจุดที่มีน้ำขังบนถนน
ลดความเร็วขณะขับผ่านบริเวณแอ่งน้ำด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วย
ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ในช่วงที่มีความแปรปรวน

และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ